คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวร่างเล็กออมสุชากันบ้างดีกว่านะคะ
จะลงจอไปสำหรับผลงานล่าสุดซีรีส์ที่จีนของเธอ
ตัวเธอเองบอกว่าตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นการลงจอแบบเต็มตัวครั้งแรกของเธอ
ที่เรียกว่าทุ่มเทแบบสุดตัว
ใจจริงเนี่ยออมบอกว่าก็อยากให้แฟนคนไทยได้ดูละครเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องเนื้อหาน่าจะเข้าถึงได้ทั้งชาวไทยและชาวจีน
ก็หวังว่าแฟนละครที่บ้านเราแล้วก็แดนมังกรจะได้ติดตาม
และชื่นชอบผลงานชิ้นนี้ของเธอนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยออมเนี่ยเขามีผลงานในแดนมังกรเรื่อยแหละ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการลงจอแบบเต็มตัวครั้งแรกแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเธอนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของออมสุชาก็ให้กำลังใจส่งแรงใจแรงเชียร์ช่วยเธอด้วยนะ
อยากดูบ้างเนาะถ้าว่าหลังฉายเมืองไทยบ้างนะคะ